คลาสสิกไหมปัญหานี้เป็นปัญหาคลาสสิก
เป็นเรื่องที่จะทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวในหมู่บ้านเดียวกัน
ตีกันได้ทะเลาะกันได้มี ยิงปืนใส่กันก็ยังมีมาแล้ว อ่า
คือเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับที่จอดรถมันน้อย
แล้วบางบ้านอยู่นี้ก็ไม่ได้มีรถคันเดียว
มีเจ้าของบ้านหลังนี้เขาผุดไอเดียนี้ขึ้นมา

ที่รักแล้วก็มีรูปรถเก่งคันสีขาวจอดขวางประตูหน้าบ้าน
ระบุข้อความว่าเมื่อก่อนเวลามีคนมาจอดรถหน้าบ้าน
แม้ติดป้ายห้ามจอดก็ไม่มีใครสนใจเลยแก้ไม่ตกจริง
จนกระทั่งวันหนึ่งคิดวิธีได้ เปลี่ยนป้ายห้ามจอดเป็นป้ายให้เช่าที่จอดรถ
เดือนละ สามพัน บาท หลังจากนั้นก็ไม่มีรถมาจอดแม้แต่คันเดียวครับ

เดี๋ยวจะเอาไปใช้บ้างบางส่วนมาตั้งคำถามมีคนมาเช่าป่ะเนี่ย
เจ้าของโพสต์นะฮะมาตอบนะครับมีเดี๋ยวจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าไฟค่าเช่าบ้านต่อ
บางรายตั้งคำถามเฮ้ยคุณพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า
คุณมาคิดเงินแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าคนโพสต์มีคำชี้แจงฮะ
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นซอยส่วนบุคคลครับ
ทำไมพี่ถึงคิดคิดไอเดียนี้ขึ้นมาครับพี่
ก็แขวนป้ายไว้ว่าห้ามจอดมีรถเข้าออกก็ไม่มีคนสนใจ
เขามาถึงเขาก็จอดรถบางคนก็เหน็บกระดาษไว้ว่า
ครับ ก็เลย ยี่สิบกว่าปีแล้วฮะ คืนเดียวนี้รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ

ของโพสต์มาให้ข้อมูลต่อมีคนติดต่อมาเช่าแล้วนะจ๊ะ
แล้วมีคนไปติดต่อเพิ่มอีกนะ แต่อยู่ระหว่างตกลงราคากันแล้ว ค่ะ
เออของน้อยอันนี้เริ่มตกลงราคากันแล้ว
มีคนสนใจอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับเนื่องจาก
ในซอยนี่ฮะนี่ฮะมีคนมาเช่าแล้วจริง
นี่เห็นไหมรถสี ขาวนี่ นะครับ ค่ะ อ่า
คือในซอยนี้ที่จอดมันน้อยนะครับ
เขาก็พร้อมต้อนรับแล้วเดี๋ยวจะทำช่องจอดให้อย่างดี
มีป้ายบอกเลขทะเบียนด้วยเออนี่แหละครับคุณผู้ชม นี่ไง
นะฮะคือหลังจากโพสต์ดังกล่าวไปแล้วถูกแชร์ออกไปใช่ไหม
มีคนมาติดต่อขอซื้อบ้านแล้วด้วยเป็นการขายบ้านนะฮะ
แม่ไปในตัว ส่วนใครจะเอาไอเดียนี้ ค่ะ
ไปทำในพื้นที่ของตัวเองพี่เขาบอกว่า
ถ้าภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาบอกอะไรนะไม่ติดครับไม่ติด

อ่า ส่วนมากนะถ้าอะไรที่ฟรีเนี่ยนะชอบ
แต่ถ้าเกิดอะไรที่ต้องเสียตังค์นี่กลัวไม่มีใครมาจอดเลย
คือถ้าไปจอดปั๊บเขาให้เช่าเดี๋ยวเสียตังค์
เดี๋ยวเสียตังค์ไม่เอาดีกว่า ไอเดียดีค่ะ อ่าฮะ ครับ